คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้หน่อยฮะ
เพาะพันธ์และจัดแสดงจอราเข้แหล่งท่องเที่ยวบึงบอ

นี่ให้คุณผู้ชมดูคลิปตอนที่เขาไปจ้าเอ
กับจราเข้ตัวโตกันหน่อยไปดูคลิปกันนิดหนึ่งฮะ
โอ้โหตัวเบอร์เริ่มแบบนี้
คือมันมุดใต้ดินมาอยู่ใต้ปูนแบบนี้คุณ
ใช่ค่ะแล้วคุณตอนจับสิพวกแบบเศษปูนมันร่วงใส่ตัวหมด
คือถ้าไม่มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ของอาคารเพาะพันธ
จัดแสดงจอราเข้แหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรนี้นะ
ก็ไม่รู้เลยนะว่ามีจราเข้อยู่ในโพรงใต้ดิน

บอกว่าจริง อาคารจัดแสดงมันอยู่ใกล้กับบ่อจราเข้
และเชื่อว่ากำแพงของบ่อจราเข้กับชั้นดินเนี่ยดินมันซุดลงไป

จราเข้ก็เลยมุดตามโครนตามเลนเข้ามาอยู่ใต้ปูนแบบนี้
แล้วเขาบอกใต้ปูนตรงนี้น่าจะมีจอราเข้เป็นสิบสิบตัว

เนี่ยแล้วจราเข้ที่จับขึ้นมาได้เนี่ยผิวหนังมันสีเหลือง
แสดงว่าเป็นจราเข้บึงบรเพชรตัวจริง

กระทั่งเข้ามาอยู่ในวังจอราเข้ใต้ปูนตรงนี้
วันนี้เจ้าหน้าที่ต้องเปิดปฏิบัติการอีกนะฮะ
ในการที่จะทุบปูนตรงนี้เจาะลงไปดูซิว่ามีอีกสักกี่ตัว
เขาว่ากันว่าน่าจะมีเป็นสิบตัว
ทีนี้เวลาสร้างกำแพงบ่อจราเข้นะ
ต้องสร้างลงไปลึกหน่อยถึงชั้นดินลึกเลย
งั้นถ้าชั้นดินถูกน้ำมันซัดถูกน้ำมันดันออกมา
จนเป็นโพรงแบบนี้เดี๋ยวจราเข้มันหลุดออกมาได้
แล้วคุณคิดดูถ้าจราเข้มันหาทางมุดมาเจอทางออก

แย่เลย ใช่แล้วตอนที่เขาแบกขึ้นบ่าโอ้โหตัวเบลอเลยนะคะ